ถ้าเกิดตามสถิติที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
วันพฤหัสก็จะเป็นวันที่มีปริมาณฝุ่น
ที่เข้ามาปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่ว่าจากที่ได้รายงานมาอย่างต่อเนื่องว่าตอนนี้มีปัจจัยหลายอย่าง
ที่หอบเอาฝุ่นละอองเข้าไปปกคลุมนอกพื้นที่กรุงเทพแล้ว
ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะไปกระจายอยู่ในแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานซะส่วนใหญ่นะครับในวันนี้
แต่ว่าก็จะมีอยู่บางจุดบางพื้นที่บางช่วงเวลาเท่านั้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ที่มีโอกาสเจอฝุ่นอยู่ช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงไหน
และจังหวัดไหนบ้างที่ต้องเตรียมรับมือต่อไปนะครับสำหรับสถานการณ์ฝุ่น
รวมไปถึงความแปรปวนสภาพอากาศที่มีการคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้น

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับสถานการณ์ฟ้าฝนในเมืองไทยของเรา

ภาพรวมแล้วยังคงทรงเหมือนกับช่วงสองสามวันที่ผ่านมานะครับ
สภาพอากาศตอนกลางยังคงมีความร้อนอบอ้าว
ในช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยนะครับลมจากบริเวณอ่าวไทยพัดเข้ามาค่อนข้างแรง
จะสังเกตว่าขณะนี้กระแสลมเนี่ยนะครับมีการเบี่ยงไปทางอีสานนะครับ
ดังนั้นในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนเนี่ยนะครับก็จะได้รับผลพวงจากหมอกควัน
ซึ่งก่อนหน้านี้ขอนแก่นนะครับก็ได้รับไปแล้วนะครับ
หลังจากนี้ก็จะมีหลายจังหวัดมากยิ่งขึ้นนะครับที่จะมีกลุ่มหมอกควันกระจายเข้าไปปกคลุม
ขอนแก่นวันนี้เช้านี้ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับตอนนี้กระจายไปอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้อยู่ในแถวบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน
นั่นก็หมายความว่ากระแสลมนั้นพุ่งไปถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างแล้วนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่คงต้องเตรียมรับมือต่อไป
หลังจากนี้อย่างที่ได้เกิดขึ้นทุกปีก็คือ
เหนือก็จะเป็นพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากเรื่องของหมอกควันค่อนข้างเยอะนะครับ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
วันนี้เนี่ยนะครับช่วงเวลาที่ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่ก็คือช่วงเจ็ดโมงอาจจะเยอะหน่อยนะครับ
สีแดงเต็มพื้นที่เลยนะครับสิบโมงก็มีอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ
หลังจากนั้นอากาศก็ไม่ค่อยส่งผลกระทบมากเท่าไหร่นะครับ
ก็จะไปมีผลอีกทีหนึ่งช่วงประมาณตีสี่นะครับวันพรุ่งนี้
แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงสิบโมงเช่นเดียวกัน
และหลังจากนั้นจะสังเกตว่าค่อนข้างเป็นสีส้มนะครับ
ยาวไปจนถึงวันจันทร์มีวันอังคารอยู่หน่อยนึงนะครับ
อาจจะต้องระวังเพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศนั้นมีการจมตัวลงมา
เพราะว่าอากาศเย็นจากตอนบนเนี่ยนะครับ
จะมีการแผลลงมาถึงพื้นที่กรุงเทพมหานคร
และหลังจากนั้นจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฟ้าฝนในวันนี้
เช้านี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าฝนที่มีการก่อตัวขึ้นส่วนใหญ่
จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ฝั่งอ่าวไทยแล้วก็มีภาคตะวันออกบ้างเล็กน้อยเป็นเล็กเท่านั้นนะครับ

ว่าหลังจากนี้เป็นอย่างไรสีแดงส้ม

สีแดงส้มเนี่ยจะค่อยลงมาจนถึงอีสานตอนบนนะครับ
ก็จะลงมาถึงบริเวณประเทศไทยของเราตอนกลาง
ซึ่งนั่นหมายความว่าในช่วงนี้ช่วงนี้อากาศเย็นลงมา
มาเจอกับอากาศร้อนชื้นก็คืออากาศที่มีความชื้นสะสมเยอะ
สิ่งที่ต้องเจอกันก็คือความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
ฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรงนี่
นี่คือช่วงวันศุกร์นี้
จะสังเกตว่าฝนส่วนใหญ่ก็มีการกระจายตัวทั่วไปประปราย
เหมือนช่วงก่อนหน้านี้ก็คือภาคตะวันออก
ก็จะมีการกระจายตัวเยอะหน่อยแล้วก็อีสานตอนล่าง
หลังจากนั้นครับไปดูช่วงในช่วงต้นสัปดาห์นะครับวันจันทร์
ฝนจะมีการกระจายตัวมานะครับจากลมหนาวที่แผลลงมาแบบนี้
ฝนตั้งแต่ตอนบนของภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงบริเวณตอนกลาง
กรุงเทพมหานครก็มีโอกาสที่จะเจอด้วยในช่วงวันจันทร์
หลังจากนั้นฝนก็ไปตกต่อภาคเหนือ
ยังคงตกต่อเนื่องอีสานจะหายไปเพราะว่าความเย็นมาแล้ว
แล้วก็กรุงเทพก็ยังคงมีโอกาสตกในช่วงจันทร์อังคาร
ดังนั้นต้นสัปดาห์หน้าใครที่วางแผนจะเดินทาง
ก็คงจะต้องเตรียมรับมือหน่อยเพราะว่าฝนที่ตก
อย่างที่บอกไปว่าเป็นฝนฟ้าขนองอาจมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
ดังนั้นก็ติดตามการประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ